เรื่องของการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านี้
ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าผิดฝาผิดตัวหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
ก็ยืนยันค่ะว่าบุคคลที่ถูกควบคุมตัวก่อนหน้านี้
ยังอยู่ในสถานะของผู้ต้องสงสัยนะคะ
พร้อมทั้งเชื่อมั่นหน่วยงานด้านความมั่นคงด้วยค่ะ
ว่าจะควบคุมไม่ให้เกิดสถานการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงความคืบหน้าในการจับกลุ่มผู้กระทำผิด
คดีระเบิดในหลายจังหวัดทางภาคใต้นะคะ
ว่ามีความคืบหน้าและมีความชัดเจนอย่างต่อเนื่อง
พร้อมย้ำด้วยค่ะว่าต้องการจับกุมผู้ต้องหาให้ได้มากที่สุด
แต่ขอว่าอย่าเพิ่งกดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าที่ผ่านมาหน่วยงานด้านความมั่นคง
ทั้งตำรวจและทหารได้มีการบูรณาการข้อมูลกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ส่วนการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยของตำรวจ
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์ได้เปิดเผยผ่านไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าทุกคนยังเป็นผู้ต้องสงสัย
และยังไม่สามารถสรุปได้ว่าคือคนร้ายหรือไม่
เพราะว่ายังอยู่ระหว่างกระบวนการสืบสวนสอบสวน

เหตุระเบิดในเจ็ดจังหวัดรวมสิบเจ็ดจุด
มีความเชื่อมโยงกัน แล้วก็ผ่านการวางแผนมาเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต้องหวาดระแวง จะทำอย่างนี้อีกไม่ได้แล้วนะ ลำบาก
นะครับ เพราะว่า เราก็ไม่คาดคิดนะว่าเขาจะทำอยู่นี้นะมันอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะแล้วก็ ผมก็ไม่ได้คาดคิดนะว่าจะทำงี้ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่า ก็แต่จะเกิดอะมันเกิดได้เป็นจุดเป็นจุดแต่แต่ไปเกิดแบบ
ส่วนด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ระบุว่าในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม นี้นะคะ นึกว่าไม่เพียงพอ
จะมีการประชุมกับ หก กระทรวง

ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิด
โดยพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมก็มีความเห็นค่ะ

ผู้เสียหายได้รับการเยียวยาค่อนข้างน้อย
จึงจำเป็นต้องทำหลักเกณฑ์พิเศษขึ้นมา

ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิด
บริเวณแยกราชประสงค์เมื่อปีก่อนนะคะ
ซึ่งการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ

คนไทยได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ
ส่วนชาวต่างชาติก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุด

นอกจากนี้นายวิศนุก็กล่าวด้วยนะคะ
ว่าการพิจารณาหลักเกณฑ์ครั้งนี้ เพื่อให้คนไทยและคนต่างชาติได้รับการช่วยเหลือไม่แตกต่างกัน ซึ่งงบประมาณส่วนใหญ่ก็
จะเป็นการเบิกจ่ายจากกรณีพิเศษที่จะต้องขออนุมัติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ